คุณผู้ชมทีนี้เหมือนผู้หญิงคนนี้เหมือนกัน

เขินแล้ว หนึ่ง อยู่ สมุทรปราการเขินแล้วหนึ่งเอออ๋ออยู่สมุทรปราการ
คือตั้งใจจะอัดคลิปแล้วก็บอกว่าเนี่ยอาจารย์ชัชชาติมาดูตรงนี้หน่อย
นี่ใต้รถไฟฟ้าไหม

แต่ไม่ใช่แค่เขาหรอกที่สับสน
คือบางคนอยู่นนทบุรีอย่างนี้อยู่ปฐุมธานี
คืออยู่ปริมณฑลก็รู้สึกว่าตัวเองอยู่ติดกรุงเทพ

นี่ไงคือมันมีรถไฟรถไฟฟ้าเหมือนกันหมดไง
ลักษณะทางกายภาพมันคล้ายกันมันอาจจะลืมไปว่าอ๋อ
นี่คือสมุทรประการบ้านฉันเอง

เห็นไหมนั่นน่ะอยากจะพูดว่าชัชชาติช่วยด้วยกับเขาบ้าง
ก็เขินเลยดีไม่ได้อยู่กรุงเทพอะ

คือเธอบอกว่าสมุทรประการเนี่ยก็ไม่ต่างจากกรุงเทพเลยนะ

น้ำท่วมรอการระบายหนักกว่ากรุงเทพซะด้วยซ้ำนะคะ
อาจจะเป็นเพราะว่าอยู่ใกล้กับทะเลด้วยไหม

ทีนี้หลายคนไปคอมเมนต์ดูคอมเมนต์ดีกว่า
หยอกหยอกหยอกหยอกคอมเมนต์ค่ะ
นี่ก็สมุทรปราการผู้ว่าเราคือใคร
คนที่มาคอมเมนต์บอกว่าเขาก็เป็นคนสมุทรประการ

พ่อเมืองหายไปไหนใครรู้จักชื่อเสียงเรียงนามบ้าง
บางคนบอกอยู่สมุทรประการตั้งนานยังไม่รู้จัก

บางคนก็บอกว่าเข้าใจปัญหาน้ำท่วมขัง

แต่อย่างน้อยออกมาดูในพื้นที่สักหน่อยก็ยังดี
นี่บางคนถึงถามหานายกตู่เลยนะ

ใช่นายกอบจสมุทรประการ
นั่นไงก็เรียกนายกตู่มาช่วยสิ
บางคนบอกว่าไม่เคยได้เห็นหน้าเลย
ส่วนท่านผู้ว่าสมุทรประการนะท่านวันชัยคงเกษม
ครับไม่รู้ท่านได้เห็นหรือเปล่า
น่าจะได้เห็นแล้วแหละ ดูข่าวเช้าหัวเขียวค่ะ ครับ